หลายคนนะครับนอกจากจะตอบมาเรื่องของเสื้อ
เรื่องของวัดที่หวังว่าจะถูกเผื่อได้เสื้อไป

เขาก็ส่งข้อความมาทางช่องทางไลน์ว่า

คิดถึงคุณนิวนาวคุณนิวนาวหายไปไหนอะไรต่าง

ใช่แล้วล่ะครับเพราะว่าเขาพาคุณผู้ชมผู้โชคดีนะ
ไปเรียนรู้เรื่องของการภาพดอกไม้

เขาจะพาไปสร้างอาชีพหาทางรวยยังไงบ้างใน
ตลอดพารวย
ชวบตอนนี้นิวมาอยู่ที่ปากคลองตลาดแล้วค่ะคุณผู้ชม
จากที่เรานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รู้จัก
ธิดานักพับดอกบัวแห่งปากคลองตลาดกันไปแล้วนะคะ

สามารถรังสรรค์ดอกบัวธรรมดาธรรมดา
ให้เป็นดอกบัวที่มีความสวยงามหลากหลายรูปแบบ
และสร้างรายได้มาแล้วนะคะ

ถือว่าได้รับการตอบรับจากแฟนตลอดข่าวเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ทางรายการต้องขอขอบคุณทุกข้อความจริงนะคะ
ไปทำความรู้จักกับเขาทั้งสองคนกันเลยค่ะ
ท่านแรก คุณบุษริน บุญเลี้ยง ผู้โชคดีจากสมุทรปราการค่ะ
ก็เป็นแฟนรายการติดตามตลอดอะค่ะ
พอทราบข่าวว่าทางรายการมีกิจกรรมตลอดพารวยอะ
หวังว่าอยากจะได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้
ดีใจถ่ายแคปหน้าจอไว้แล้วส่งไปให้ที่บ้านดู
ท่านที่สองคุณธีรเดชทิสานุรักษ์
ผู้โชคดีจากรังสิตประทุมธานีค่ะ
ก็ดูติดตามมาหลายปีครับดูเกือบทุกวันเหมือนกันครับ
ก็เห็นหลายกิจกรรมแล้วก็สนใจ
แล้วก็พอเห็นกิจกรรมนี้ก็เลยลองลองสมัครดูในคอมเมนต์นะครับ
อยู่ก็ได้เป็นผู้โชคดีก็มันก็เหมือนถูกลอตเตอรี่เหมือนกันนะครับ

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ

มันเหมือนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ
ผมว่ามันไปต่อยอดทำธุรกิจหรือขายของอะไรได้ดีขึ้น
พี่มองว่ามันเป็นการฝึกสมาธิอะค่ะ
จากดอกบัวที่อยู่เฉยเราเอามาพับให้มันสวยขึ้น
อาจจะแบบเข้าไปต่อยอดเป็นขายออนไลน์หรือว่า

ถ้าพร้อมกันขนาดนี้แล้วไปพบกับพี่ดากันเลย Hey, one two three สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันเซเลบในโซ
เชียลมีเดีย สวัสดีค่ะ โอ้โห มาขายถึงที่นี่เลย สวัสดีค่ะ

เราเนี่ยกำลังจะไปเรียนการพับดอกบัวกับพี่ดากันเนี่ย ไม่รู้มาก่อนเลย ไม่รู้มาก่อนเลย ไปไปไปกันเลยไปกันหมดนี่แหละไปไป
สวัสดีครับพี่ดา มาแล้วมาตามสัญญาที่จะพา
ผู้โชคดีจากทางรายการสองท่านนะคะ มาร่วมเรียนด้วยนะคะ ก็คือพี่โดงและก็พี่โอเล่พร้อมทั้งนี่เลยน้องแบงค์เลส เตอร์ สวัสดีนะครับ พี่ดาคนสวยผมอยากจะเห็น
พี่พับดอกบัวอะเป็นรูปหัวใจอะ Yeah. ครูพร้อมขนาดนี้นัก
อย่างพวกเราพร้อมไหมคะ พร้อม พร้อมแล้วไปกันเลย พี่ดาค่ะก่อนที่เราจะไปพับกันเนี่ยเราก็ต้องขอความรู้ก่อนเรื่องของการเลือกดอกบัว

ก็ต้องดูอะค่ะถ้าดอกบัวมันมันอ่อนมากพับและกลีบมันจะดำ
แล้วถ้าแก่มากแก่มากก็พับแล้วมันจะร่วงง่าย

ค่ะสีจะต้องที่มีความที่ไม่เขียวเกินไป

อันนี้คือลักษณะของดอกที่จะนำมาพับ

พับดอกบัวแบบดอกกุหลาบนั้นนะคะพี่ดาบอกกับพวกเรา
เริ่มจากพับกลีบดอกบัวครึ่งกลีบและม้วนย้อนเพื่อซ่อนกลีบให้แน่นแบบนี้ค่ะ
ทำแบบเดิมไปเรื่อยจนครบทุกกลีบก็ได้แล้วล่ะค่ะ
ดอกบัวแบบกุหลาบแสนสวยงาม
ข้อแรกต้องใจเย็นต้องใส่ใจกับการพับดอกบัว
ต้องดูว่าเราจะทำได้ไหมอะไรอย่างนี้
แม่นักเรียนแต่ละคนมุ่งมั่นตั้งใจกันแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ
คือความที่เราเป็นผู้ชายด้วยเรามือหนักเราก็เวลา
จากกลีบดอกบัวเนี่ยเราก็จะเบาๆ
กลัวว่ามันจะแบบกลีบมันจะหักหรือมันจะขาด
แต่ข้อจริงพอเราเบาเกินไปรูปทรงที่เราต้องการมันก็ไม่ได้

มีโอกาสได้มาเรียนทำกับครูผู้สอนเองเลย

แต่พอทำเข้าจริงมันก็เป็นงานที่ยากต้องใช้สมาธิ
พี่ดาเขาพับเห็นง่าย
แต่พอลองพับจริงๆจังๆแล้ว
มาบอกตรงๆว่ามันไม่ง่ายเลยครับผม
อ่าเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบจะได้แล้ว

เพราะว่าภาพดอกแรกก็ดูแลสวยแล้วค่ะ

ดอกกุหลาบเขาจะมือเขาจะแข็งนิดนึงค่ะ
ก็ต้องให้นิ่มนวลไปนิดนึง
กลีบที่สองทุกคนสู้ต่อไป

แบะกลีบออกมาให้บานออก

พับทบย้อนมาจ้ะน้องแบงค์ยังไม่ได้

ต้องต้องสอนอีกหลายเที่ยวค่ะน้องแบงค์

เสร็จแล้ว เย้
พับเป็นดอกกุหลาบได้แล้ว
ทุกคนสุดยอดมากเลยนะคะ

ก็เล่นเอาเหล่าผู้โชคดีทั้งสองคน
รวมไปถึงน้องแบงค์ถึงกับเหงื่อตกเลยล่ะค่ะ
แต่ทุกคนก็ตั้งใจฝึกฝน
พับตามคำแนะนำของพี่ดากันอย่างไม่ย่อท้อ
เพื่อจะนำความรู้กลับไปต่อยอด

เห็นแบบนี้แล้วนิวนาวก็อดยิ้มไม่ได้นะคะ
แต่ความสุขความสนุกกับการเรียนพับดอกบัว

เพราะยังเหลืออีกตั้งสองแบบให้ได้พับกัน
แต่จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในตลอดพารวยค่ะ

ยังมีอีกสองแบบอย่างที่คุณนิวนาวบอก

ติดตามต่อในวันพรุ่งนี้เลยจ้า